เอ้ย พอละ
เปลี่ยนบ้างดีกว่า เพราะว่าตอนนั้นนะเพื่อนในกลุ่มก็คือ

คุยไปคุยมาคุยมาแม่มสองปีครึ่ง

อ้าวหูยเป็นปีแล้ว แต่ ก็ต้องเริ่มเพราะว่าอ่าอ่า

ก็เลิกกันก็ ไม่เอาแล้วโม อืม
ไปคบผู้ชายกลับไปคบผู้ชายอีกนะ
กลับไปคบผู้ชายแล้วก็อยู่กับพี่คนนี้ได้หกเดือน
ก็ขอเขาเลยว่าพี่ขอเลิกหนูขอกลับไปคบผู้หญิง
เพราะว่าเริ่มรู้ความรู้สึกเริ่มรู้หัวใจตัวเอง
มัน ไม่ใช่ ทุกสัมผัสใช่ไหมที่คุณเล่าให้ฟัง ละว่ามันไม่ใช่ละ อืม
กอดก็ไม่ใช่แล้ว รู้สึก ขยะแขยงแล้ว ไม่ใช่ แล้วอืมไม่อยากอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากอยู่ใกล้ๆด้วยอะ รำคาญแล้วก็แบบ อืม
ไม่ใช่ว่าเขาไม่หล่อไม่ดีนิสัยไม่ดีนะเขาดีนะ
เขาโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ อืม
มันไม่ใช่สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ก็สวิชเป็นผู้หญิง อยู่ได้สองปี ก็สวิชเป็นผู้หญิงไปเลย
คนเนี้ยแต่งแต่งแต่งงานรอบแรกเลยพอ
พอเลิกกับพี่ที่คบมาหกเดือนคนนี้รอบแรกเลย
แต่งงานเลิกกันปีชนปีเลยค่ะ

ต้องยอมรับ จริง ความรักครั้งนี้มองไว้ไกลแค่ไหนอะคะ

เขาชื่อที่ที่ไปออกรายการพี่คิมอะไรนะใช่ไหม
คนเนี้ยหนูคบกันแบบ เป็นมิตรภาพดีๆนี่เอง

ดูแลกันช่วยกันทำงาน

เป็นผู้ช่วยผู้กำกับใช่ไหมที่บอก เหรอ ใช่
วางแผนไหมครับ ว่า เขา เก่งอีกด้านหนึ่งเราเก่งอีกด้านหนึ่ง

ช่วยกันทำงาน เป็นแบบนี้ไป อืม

เขาก็จะไม่เหมือนกับคนอื่นๆ part อื่นๆ part อื่นๆ คือก็เป็นแฟนกันทั่วไป อืมอืม
ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนู่นไปนี่
แต่กับเขานี่วันก็คือทำงานอันนี้ทำงานอันนี้คิดงานนี้
ส่วนใหญ่เราจะคุยกันแต่เรื่องงาน ซะส่วนใหญ่

วันที่อยู่ด้วยกันก็คือช่วยกันเคลียร์งานช่วยกันทำงาน อืมอืม
มันก็ดีไปอีกแบบนึงมันก็คือการการวางแผนอนาคตของของเราไว้
มันคือช่วงวัยไหมครับว่าความต้องการ ของทุนเนี่ย แหละนะมันต้องการความมั่นคงต้องการความแน่นอนวัยด้วยล่ะค่ะ ใช่ใช่

ไม่ใช่ไปตายอดาบหน้าแล้วไม่ได้ไปสนุกอดาบหน้าแล้ว ด้วย ใช่
ตรง โมไม่ได้เราไม่ได้คบกันแบบ งองแงงอีอ๋อไปวันๆนะไม่ใช่อะค่ะ ค่ะ
แล้วช่วยกันทำงาน อืม โลก
โลกมันไม่ได้มีแบบเดียวนะครับสิ่งที่พี่ถามมันอาจจะไม่ได้มีแบบเดียว
แต่ว่าอยากจะถามก็คือเราเคยคิดไหมครับว่าวันหนึ่งเราจะแต่งงานกันไหม
ยังไม่ได้คิดค่ะ ยังไม่ได้คิดเพราะว่าเราก็พูดเลยว่าเรา
คือถ้ามีรอบสามก็ยอมรับว่าอายแต่แต่แต่เข้าใจใน ใน part ของอีกฝ่ายหนึ่งแต่เรา อ่าอ่า
ก็เราก็บอกเขาว่าเอออย่าพึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
สำหรับผู้ชายมันจะมีการแต่งงานแล้วมันจะได้สิทธิประโยชน์เท่าเทียมกันนะคะ
เรื่องเพศที่เป็นเพศเดียวกันนะครับมันไม่มี สิทธิประโยชน์เลย อ่าฮะ
มีพ รบคู่ชีวิตพรบสมรสอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าฮะ
ไม่ ว่าจะเรียกรูปแบบไหน เอ่อ อยากให้มีไหมสมรสแบบเท่าเทียมกันอืม
แบบผู้ชาย กับผู้หญิง อืม ไม่ได้ สำคัญกับหนู หนูหนูหนูไม่ได้คัดค้านหรือว่าอะไรนะ
แต่ความคิดส่วนตัวคือ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ค่ะ
มันมันไม่ได้มากระทบกับ กับความสัมพันธ์อะ

มันมันคือกระดาษแผ่นหนึ่งที่แสดงว่าฉันเป็นเจ้าของคุณนะ โดยกฎหมาย
แต่จริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อนี้ขึ้นมา
คนที่เขาอยู่กันยืดๆรักกันจริงๆก็มีตั้งเยอะ

มันก็แค่แผ่นนึงอะ
สิ่งที่โมคิดคือข้ามการแต่งงานไปแล้วนะเนี่ย ใช่
ที่เหลือมันคือการใช้ชีวิตของคนสองคนแล้ว

เรื่องจริงหนักกว่าแต่งงานอีก
เพราะฉะนั้นพรบสมรสหรือไม่ว่าจะเรียกอะไร

ไม่ซีเรียสมีก็ดีค่ะไม่มีก็ไม่ได้รู้สึกอะไร

มันอยู่ที่คนพี่มันไม่ได้อยู่ที่แผ่นใบว่า